เรื่องของแก๊งทวงหนี้โหดอีกแล้วนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เห็นเลยว่าโอ้โหไปรุมทำร้ายลูกหนี้นี่นะคะ
เห็นคนเจ็บไหมคะโดนรุมแบบนี้ค่ะ
ไม่สนใจใครคนเดินผ่านไปผ่านมาในซอยกระทืบต่อย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยรัชมงคลประสาท
ถนนราชมงคลประสาท แขวงคลองภาษีเจริญนะคะ ก็ลงพื้นที่ไปค่ะทีมข่าวของเราไปเจอคนเจ็บนะคะคนเจ็บที่อยู่ในคลิปอะค่ะ นายมนตรีสุขสะอาดอายุห้าสิบเอ็ดปี ครับ
เขาก็บอกว่าเขาเย็บตั้งสิบสี่เข็มนะหัวแตกนะ
ที่หน้าที่ตัวเนี่ยรอยช้ำเต็มเลยเขาถูกนายโชคชัยหรือในโชค
ตามคลิปก็คือคนเสื้อดำนะคะ กับนายยิ่งยศหรือในอ๋อง ครับ
ตามคลิปก็คือคนที่ศีรษะโล้นนะคะถูกรุมทำร้าย
สาเหตุก็คือไปกู้เงินในอ๋องมาสามพันบาท ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบนะคะ
กู้มาตั้งแต่สองปีก่อนต้องส่งรายวันเนี่ยวันละร้อยห้าสิบบาท
ครับส่งได้สิบห้าวันอ่าตกงานไปอยู่กับน้องชายที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้บอกในอ๋องจนกลับมาอยู่กรุงเทพ
เมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะไปเจอกับในอ๋อง
ก็เลยบอกว่าขอกู้ใหม่อีกสามพันได้ไหมแล้วขอให้ตัดยอดที่ค้างไว้
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทได้ไหมในอ๋องไม่พูดอะไรโทรศัพท์ไปหาในโชค
บอกว่าให้ออกมาหาหน่อยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
พอขี่ไปถึงซอยที่เกิดเหตุนะคะซอยรัชมงคลประสาทหกนะคะ
ไปถึงซอยที่เกิดเหตุในโชคขี่ตามมาแล้วเรียกให้หยุด
โชคเข้ามาหาในอ๋องปั่นจักรยานตามมาอีก
อ๋องนี่ไม่พูดอะไรเลยตรงมาเตะมาต่อยเลย
โชคก็เลยใส่ด้วยเลยทั้งเตะทั้งต่อยด้วยเลย
คนเจ็บบอกไม่ทันตั้งตัวจริงล้มไปกับพื้น
ไปกองกับพื้นยังไม่หยุดนะคะตามภาพนี้เลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยโอ้โห จนหนำใจอะถึงยอมหยุดอะ
เขาก็เลยไปแจ้งความนะคะไปแจ้งความไว้แล้ว
แต่คนเจ็บบอกคดียังไม่คืบหน้าเลย
ถ้าเห็นจากภาพก็รู้ว่าใครเป็นใครกันนะฮะ
เราก็ไปที่บ้านของในอ๋องนะครับ

ไปถึงก็เจอรถจักรยานยนต์กับรถจักรยานเนี่ยจอดอยู่
นี่ฮะติไปฮะ ยกมือไหว้ก่อน
สวัสดีครับจะมาหาพี่อ๋องเนี่ยก็มีภรรยากับลูกอยู่นะครับแต่ไม่เจอนะฮะ
ภรรยาในอ๋องเนี่ยบอกว่าอ๋องไม่อยู่บ้านแล้วไม่รู้ด้วยว่าไปไหนนะครับ
ก็เลยถามเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับภรรยาของในอ๋องบอกว่าในอ๋องไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะครับ
แล้วอ๋องเขาก็ไม่ได้ปล่อยเงินกู้ด้วยนะทำงานร้านประดับยนต์นะครับ
ติก็เลยเอาคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ภรรยาในอ๋องดูนะ
ภรรยาก็เลยบอกอ้าวถ้าอย่างนี้ก็มีอะไรก็ไปถามสามีแทนกันแล้วกัน
ค่ะ อันนี้คงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะพี่ เข้าใจผิด
ยังไงครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ทำเงินกู้ค่ะ ค้าขายมีขายของที่มองค้าขายพวกเอ่อ ประดับยนต์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้พูดไม่ออกเหมือนกันค่ะอยากให้เขา แล้วก็ทำงานแล้ว แล้วแล้วปกติเขาเป็นคนยังไงครับ
เรื่องนิสัยใจคออารมณ์เลยครับ เรื่องนิสัยใจคออารมณ์ ก็นุ่มนวลนะคะก็เป็นคนพูด พูด ปกติ

แต่พอเห็นคลิปแล้วบอกก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะ

บอกว่ายังไม่ได้เรียกตัวในอ๋องกับในโชค

ก็มีแต่นายมนตรีเพียงคนเดียวนะฮะ

แล้วก็ต้องรอผลการตรวจร่างกายของนายมนตรี
จากทางแพทย์ก่อนนะครับว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
เดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหาแล้วก็เรียกคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ